คุณผู้ชมทีนี้ห้องข่าวเล่าป่วนนะคะพาไปที่จังหวัดจันทบุรี
กู้ภัยคราวนี้ปกติไปจับงูใช่ไหม
แต่คราวนี้ไปช่วยหมาค่ะหมาแม่ลูกอ่อน
หัวมันไปติดอยู่ที่รูกำแพงช่วยได้หรือเปล่า
แต่ว่าที่แน่งานนี้ป่วนแล้วค่ะติดตามในห้องข่าวเล่าป่วนนะคะ
ถึงมีสภาพแบบนี้กู้ภัยสว่างกระตันยูธรรมสถาน
ระดมกำลังเข้าช่วยเหลือสุนัขเพศเมียสีดำอายุประมาณสามปี
ที่ส่วนหัวมุดเข้าไปติดในรูระบายน้ำข้างกำแพง
เรียกได้ว่าหัวไปทางหางไปอีกทาง
ที่เกิดเหตุในซอยเก้าเกาะตะเคียนอำเภอเมืองจันทบุรี
หลังประสานขออนุญาตเจ้าของสถานที่เรียบร้อย
พี่กู้ภัยไม่รอช้าเดินหน้าเจาะเจาะแล้วก็เจาะ
ใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีจึงช่วยสุนัขออกมาได้อย่างปลอดภัย
ทันทีที่ได้รับอิสรภาพเจ้าสุนัขก็วิ่งหนีไปซ่อนตัว
ในป่าย่าข้างทาง
ชาวบ้านระแวกเกิดเหตุเล่าว่าคืนที่ผ่านมา
ได้ยินเสียงสุนัขร้องเป็นระยะระยะแต่ไม่กล้าออกมาดู
รุ่งเช้าจึงเข้าสำรวจพื้นที่
ก่อนพบสุนัขหัวมุดติดท่อรูระบายน้ำข้างกำแพง
ก่อนรีบแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือ
หมาของที่อื่นมันมาออกลูกที่นี่เป็นหมาแม่ลูกอ่อน
เขาเข้าออกทางไหนเขาวิ่ง
ปกติไม่เคยมานะฝั่งนี้ไม่เคยมา

ลิ้นแร่แล้วเมื่อกี้